สำหรับคุณผู้ชมที่มีรถแล้วก็ทำประกันภัย

แล้วก็ครอบคลุมประกันทุกกรณีครับ

อาจจะมีการเรียกเก็บเงินซึ่งเรียกว่าค่าเสียหายส่วนแรกนั่นเองนะครับ
ค่าเสียหายส่วนนี้มาจากอะไรต้องจ่ายมากน้อยแค่ไหน
วันนี้เราจะไปคุยกันกับคุณจิปภานัทธนคุรุธรรมครับ
เป็นผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะครับ
กรุงเทพประกันภัยจะมาอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจพร้อมกันนะครับ

คำถามคือค่าเสียหายส่วนแรกคืออะไรครับ
ค่ะค่าใส่ส่วนแรกนะคะสำหรับคนที่ทำประกันภัยรถยนต์นะคะ
เราก็จะได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะ
ทีนี้ให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ ลอง เรียกกลับกันค่ะ เถียง
เรียกว่าส่วนแรกของความเสียหายนะคะ
ก็ จะเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะคือความรับผิดชอบที่ลูกค้าเนี่ยมีต่ออุบัติเหตุในครั้งนั้นนะคะ
ยกตัวอย่างเช่นค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุรถชนขึ้นนะคะ
มีความเสียหายทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ลูกค้านะคะจะต้องรับผิดชอบเองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท
ส่วนที่เหลือค่ะอีก เก้าพัน บาทนะคะ
บริษัทประกันภัยเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ
อันนี้เป็นเจตนารมณ์ที่คปภ.นะกำหนดขึ้นมาค่ะ
ให้กับบริษัททุกบริษัทนะคะจะต้องนำไปใช้

ก็เพื่อให้ค่าความเสียหายนะคะในภาพรวมเนี่ยไม่สูงมากนักนะคะ
แล้วก็ผู้ขับขี่ที่มีประวัติการขับขี่ที่ดี
ก็จะไม่ถูกเพิ่มเบี้ยในภาพรวมไปด้วยนะคะ
อีกทั้งเนี่ยทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
เกิดความตระหนักค่ะในการป้องกันภัย

ค่ะ ทีนี้คำถามต่อไปคือคำถามว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้
ผู้เอาประกันภัยต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกแบบนี้
ในกรณีที่เกิดขึ้นกรณีแบบไหนบ้างครับ
ก็มีหลักใหญ่ๆนะคะอยู่สองภาคด้วยกันนะคะ
ก็คือถ้าเกิดว่า ในกรมธรรม์ค่ะมีการระบุไว้เลย
อันนี้เรียกว่าข้อบังคับตามที่คปภ.กำหนด
เราจะเคยได้ยิน หนึ่งพัน บาท
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดจากการชนหรือการคว่ำนะคะ

ถ้าไม่ได้เกิดจากการชนหรือการคว่ำมีอะไรได้บ้าง
อันดับแรกนะคะก็คือเกิดจากวัตถุสองสิ่งมากระทบกัน

แล้วทำให้พื้นผิวของตัวรถเนี่ยแค่เพียงแค่สีกระเทาะออกไป
ไม่ถึงขนาดให้อุปกรณ์ของตัวรถนะคะบุบแตกร้าว
อันนี้ก็จะมีส่วนร่วมรับผิดชอบด้วยอยู่ หนึ่งพัน บาทนะ
หรือในกรณีที่ ไม่ได้เกิดจากการชนหรือการคว่ำ นะคะ ครับ
เช่น ถูกกิ่งไม้ขีดข่วนนะคะเป็นต้น ครับ
หรือเราไม่ทราบคู่กรณีค่ะ
คู่กรณีมาชนเราแล้วหลบหนีไป
เคสแบบนี้นะคะ เราจะเจอบ่อยๆเลย

ในลักษณะนี้เนี่ยก็จะถูกพิจารณา
เก็บค่าแสส่วนแรกอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันค่ะ

ถ้าสมมติว่าเราจดทะเบียนรถไว้
เป็นลักษณะที่ใช้แบบส่วนบุคคล
แต่ปรากฏว่าค่ะเราเอาไปให้เขารับจ้างให้เช่า
แล้วไปเกิดอุบัติเหตุขึ้น

เนี่ยเราจะต้องชดใช้กับ คู่กรณี
เมื่อชดใช้คู่กรณีแล้วเราผิดจากข้อตกลง
เพราะรถเราจดไว้แบบส่วนบุคคล
แต่เรานำไปใช้รับจ้างให้เช่าความเสี่ยงสูงยิ่งขึ้นค่ะ
ผู้เอาประกันภัยจึงต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบด้วยอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ

ก็คือเราเจตนาที่จะยินดอยินยอมค่ะ
ประสงค์ที่จะมีส่วนร่วมรับผิดชอบด้วย
ก็เพื่อให้เกิดส่วนลดเบี้ยกรมธรรม์ภัยเกิดขึ้นนะคะ
ในกรณีใดได้บ้างอันดับแรกนะคะ
ก็คือระบุชื่อผู้ขับขี่
เมื่อเราระบุชื่อผู้ขับขี่แล้วเนี่ยเรากำหนดไว้สองท่าน
เมื่อ กำหนดไว้สองท่านเนี่ยความเสี่ยงก็แคบลงค่ะ ครับ
แคบลงเราก็ให้ส่วนลดค่าเบี้ยกับลูกค้าไป
แต่ปรากฏว่าตอนเกิดเหตุค่ะ
ลูกค้าให้ผู้อื่นนำรถไปใช้
แปลว่ามีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว

พอเราไปชนกับบุคคลอื่น
ตัวรถเราค่ะที่จะทำการซ่อม
จะมีค่าเสียส่วนแรกด้วยอยู่ที่ หกพัน บาท

กับรถคู่กรณีค่ะที่เราไปชนเขา
เราจะต้องเสียค่าเสียส่วนแรกด้วยอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ

เรามีพฤติกรรมการขับขี่รถที่ดีค่ะ
เราเลยยินยอมให้บริษัทประกันภัย
เรียกเก็บเราทุกครั้งที่เราเกิดเหตุ
รถก็จะได้ตามนั้นเช่นกันนะคะ

แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ

เมื่อเรายินดียินยอมสมัครใจแล้วเนี่ย
จะต้องเสียทุกเหตุการณ์ที่เราเกิดกระทำขึ้น

ทีนี้ เราจะดู อย่างไรอีกนิดนึงได้ไหมคะ ขอบคุณสำหรับครับผม
เราจะดูอย่างไรว่าเรามีส่วนลดไหมนะคะ

ส่วนลดทั้งหมดมีเท่าไหร่บาทนะคะ ครับ

ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ธนคุรุธรรมนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลจากบริษัทกรุงเทพประกันภัยนั่นเองครับ